จบแล้วนะเรื่องกล้วยที่ไม่กล้วยเลยเพราะทะเลาะกันใหญ่เลยครับ
กล้วยหนึ่งหวีเรียกค่าเสียหายหนึ่งหมื่นหกพันบาท
แม่ค้าไก่ป๊อปกับเด็กแปดคนจบแล้วจบยังไงฮะ
คือตอนแรกเลยเท้าความนิดเดียวสั้นนางสาวกุ้งเนี่ยนะฮะ
นางสาวกุ้งอายุสามสิบสามแม่ค้าไก่ป๊อปเนี่ยนะครับ
กล่าวหาบอกว่าเด็กประถมแปดคนใช่ไหมเข้าไปในบ้านนะครับ
บ้านของเธอไปลื้อข้าวของทำลายทรัพย์สินปริญญาบัตรก็หาย
หนังสือเดินทางก็หายแล้วยังมาแกะแอบกินกล้วยฉันอีก
จนกระทั่งผู้ปกครองตามมาแล้วทะเลาะกันมีปากเสียงกันแหม
ทำไมมาขู่ลูกฉันเค้นลูกฉันจะเป็นจะตาย นะครับ
แล้วไปแจ้งความเด็กร่วมกันบุกลุกและทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็เรียกค่าเสียหายคนละสองพันสองพันสองพัน
สี่คนจ่ายรวมเป็นเงินแปดพันบาทนะต้นเรื่องเป็นแบบนี้นะ
คุณผู้ชมจำได้นะ ผู้ปกครองอ้างบอกว่าเด็กไปลื้อสิ่งของอะ
ไม่จริงยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องเด็กอยากจะทำเรื่องนี้ให้มันถูกต้อง
ไม่งั้นคู่กรณีก็จะดำเนินคดีเด็กอนุบาลอายุห้าขวบเหรอ
ไม่รู้เรื่องด้วยเพราะว่าบุกไปขอรายชื่อเด็กถึงที่โรงเรียน
แต่อยากจะให้คู่กรณีเนี่ยปรับตัวอยู่กับชุมชนให้ได้ คือทางผู้ปกครองฝั่งผู้ปกครองเขาก็ตอบโต้กลับ
บอกว่าคุณเนี่ยนะชอบขับรถเร็วเบิ้ลรถนะแล้วชอบอ้างว่ารู้จักกับตำรวจยศใหญ่
แบบนี้มันจะอยู่กันลำบากลองฟังเสียงผู้ปกครองครับ
แล้วก็ลูกเราก็ไม่ได้น่ารักสำหรับใครทุกคนอันนี้เราเข้าใจ
เราก็ดูแลลูกหลานของเราให้ดีที่สุดค่ะตอนนี้ แบบนี้จะถึงขั้นต้องพาน้องไปพบจิตแพทย์อะไรไหม อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าแม่ก็พยายามพูดกับน้องตลอดว่าเขาเอ่อ
เลี่ยงตรงนี้นะลูกทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังถ้าแม่ไม่ได้ไปด้วยหนูอย่าไปนะ
ต่อให้เป็นถนนหนูก็อย่าไปเราก็บอกลูกแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเด็กก็เชื่อฟังเพราะว่าเขาเคยเจอมาเขาก็จิตใจเขาก็ย่ำแย่
คุณผู้ชมต้องฟังนางสาวกุ้งกับสามีเขาด้วย
เขาบอกว่าไอ้ประเด็นหลักไม่ใช่เรื่องกินกล้วย
แต่เธอกับสามีอ้างว่าเด็กเนี่ยงัดบ้านเข้ามาแล้วมาลื้อของ
ตอนเจ้าของไม่อยู่แล้วทรัพย์สินเสียหายไง
ที่เรียกเด็กไปต้องการให้มาขอโทษเธอกับสามีในฐานะผู้เสียหาย
แต่พอผู้ปกครองมาพูดจาไม่ดีไงที่ไปแจ้งความอยากให้เป็นกรณีตัวอย่าง
แล้วเรียกค่าเสียหายจากผู้ปกครองนะครับ
แต่สุดท้ายเธอบอกเธอยอมถอนแจ้งความแล้ว
แต่จบยังไงเราไปฟังเธอกับสามีบ้างฮะ
คือเด็กไปขึ้นบ้านใครก็ได้เหรออะไรอย่างนี้ครับแค่นั้นเอง
เราแค่อยากจะให้ผู้ปกครองเขาดูแลลูกของเขาให้อย่างใกล้ชิด
ก็คือจบแค่ตรงนั้นครับเราไม่อยากแบบ

ต่างคนต่างอยู่ครับ แค่ต่างคนต่างอยู่อะค่ะเราก็มีหน้าที่การงานทำอยู่แล้วไม่ได้ไม่มีเวลามา อย่างนี้แน่นอน ที่เหมือนมีคนอ้างว่าเรารู้จักกับตำรวจยศสารวัตรอะไรพวกนี้จริง ไม่ ตำรวจที่ไหนเลยค่ะเหมือนกับแบบว่าลูกเราก็ไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนะคะ เราไม่เคยรู้จักตำรวจนะครับ เด็กใน ตำรวจชี้แจงบ้าง
โอ้โหตำรวจก็ต้องชี้แจงบอกที่ออกหมายเรียกในเรียกสี่คนไม่ใช่แปดคนนะเพื่อแจ้งผู้ปกครองให้มาเจ
ตามขั้นตอนของกฎหมายยืนยันไม่ได้แกล้งใครนะครับ
ทั้งหมดก็มาลงบันทึกกันเรื่องจบครับ